ทำไมล่ะคุณมาหาวมะม่วงเลยตอนนี้

เดี๋ยวจะพาไปไปดูงานแต่งงานโอ้โหงานนี้สีสันมาเพียบ
ริงอยากรู้แล้วใช่ไหมล่ะว่าจะไปงานแต่งอะไร

ปักหมุดกันเลยครับที่จังหวัดมหาสารคาม

พาไปที่จังหวัดนี้เดี๋ยวจะพาไปดูงานแต่ง
ไปดูบรรยากาศที่นั่นโอ้โหคึกคักสุดเลยทีเดียวครับ

ล่ะ อุ๊ย โอ้ยแปรงฟันก่อน

เอาแต่งานนี้เขาสนุกสนานแน่นอนเลย
โอ้โหมาแบบจัดเต็มจัดใหญ่เลยทีเดียวนะครับ
เป็นบรรยากาศภายในพิธีแต่งงานระหว่างโชคมหานคร

ว่าควายเพศผู้อายุสองปีสองเดือน
เป็นผู้ครองรางวัลรองชนะเลิศอันดับสามในการประกวดกระบือแห่งชาติปี สองพันห้าร้อย
มีมูลค่าของเจ้าตัวด้วยนะค่าตัวของเขาคือเจ็ดแสนบาท
แต่งกับเธอผู้นี้ก็คือหงมหากระบือหรือว่าควายเพศเมีย
อายุสองปีห้าเดือนจากฟาร์มในอำเภอบรบือ
ดีกรีความสวยไม่ธรรมดาเป็นแชมป์งานประกวดกระบือปี สองพัน
ที่จังหวัดอุทัยธานีครับ ว้าวเป็นนางงามเก่า ค่าตัวแพงอะสิ
ระดับนางงามกระบือทั้งที มูลค่าค่าตัวเนี่ยหนึ่งล้านห้าแสนบาทครับ
เป็นยังไงล่ะทั้งสองตัวเนี่ยนะค่าตัวไม่ธรรมดาครับ
แล้วบรรยากาศก็เป็นไปอย่างคึกคักจัดแบบไทยนี่แหละเรียบง่าย
มีขบวนแห่เล็กจากเกษตรกรบ้านใกล้เรือนเคียงมาร่วมแสดงความยินดี
เป็นศักดิ์ขีพยานนะครับก็ได้รับเกียรติจากนายไพเราะรอยตระกูล
รองผู้ว่าราชการจังหวัดนำขบวนมาแล้วนี่สำคัญนี่
พอถึงเวลาแล้วโชว์ความหวานกันซะเลย จูบเลยจูบ
เป็นไงเจ้ากระบือสองตัวเนี่ยนะก็หันหน้าเข้าหากันโชว์ความหวาน
สวีทจริง อาจเป็น เพราะเรา คู่กันตั้งแต่ชาติไหน เป็นอะไร

เห็นแล้วมันอินอยากจะร้องเพลงตาม

โอ้ชื่นมื้นค่ะคุณค่ะ
มากันเพียบเลยแล้วก็มาทั้งแบบว่าฝั่งเจ้าบ่าวฝั่งเจ้าสาว
บรรยากาศนี้ก็ชื่นมืดแล้วก็มีการคล้องพวงมาลัยดอกไม้แล้วก็มาลัยแฝดให้กับสองบ่าวสาว
ในทันทีที่ทั้งคู่สบตากันก็โชว์ความหวานอย่างที่เห็นนะครับ
หันหน้าเข้าหาประกบกันจูบกันตุ๊บเลยทีเดียว

พ่อก็พันดีแม่ก็พันดีลูกนี่ต้องมีคนจองแล้วแน่เลยนะ
ใช่โอ้โหค่าตัวเนี่ยแพงนะคุณสองตัวนี้เนี่ยไม่ธรรมดานะคะ